เราจะพาคุณผู้ชมไปดูสัตว์อีกตัวหนึ่งนะคะที่ว่ากันว่า
นานที่ปีหนชาวบ้านเขาจะเห็นมันขึ้นมาฟักไข่มาวางไข่แบบนี้

ตัวใหญ่มากเลยนะคะตัวนี้อายุประมาณสามสิบปี

ชาวบ้านที่หาดสะพลีอำเภอประทิวจังหวัดชุมพร

หลังจากเจอเต่าตะหนุตัวนี้มา ขุดหลุมเพื่อวางไข่ ค่ะ
ซึ่งเต่าตะหนุนั้นนะคะเป็นเต่าทะเลที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่
แล้วก็มีน้ำหนักมากเป็นร้อยกิโลกรัมเมื่อโตเต็มที่นี่แหละค่ะ
เชื่อว่าอายุจะยืนยาวได้ถึงแปดสิบปีเลยนะ
ตอนนี้ถ้าเทียบอายุแค่

แล้วก็มักจะพบในเขตน้ำตื้นใกล้ชายฝั่งหรือว่าตามเกาะต่าง

แล้วก็เมื่อถึงฤดูการวางไข่
ก็มักจะมีการมาฟักออกมาเป็นไข่เป็นฟอง
ประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ฟองเลยนะคะ

คุณก็ต้องดูเรื่องสภาพอากาศสิ่งแวดล้อมต่างด้วย
โดยชาวบ้านทุกคนนี้นะคะก็ลุ้นให้กำลังใจอยู่ไกลค่ะ
ไม่กล้าเข้าไปใกล้แต่ที่เห็นใกล้นี่คือซูมนะซูม
เอากล้องซูมเข้าไปอย่าเข้าไปใกล้อย่าไปรบกวนมันมาก
ใช่ค่ะเพราะว่าแบบนี้
บรรยากาศอย่างนี้ไม่ค่อยจะเห็นกันมานานแล้วนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านบอกว่าเต่าตะหนุขึ้นมาวางไข่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ อะค่ะ
ผ่านมาจนถึงปัจจุบันก็สี่สิบเอ็ดปีแล้ว
นี่ค่ะแล้วก็การใช้เวลาในการขุดหลุมลงไปในทราย
ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
แต่อาจจะด้วยความลึกไม่พอค่ะ
เพราะว่ามันเจอพวกเศษซีเมน
เศษซากอะไรต่างอยู่ใต้ทรายค่ะ

เต่าก็เลยต้องเดินลงกลับไปทะเลอย่างน่าผิดหวัง
ชาวบ้านก็บอกโอ้โหเสียดายอะค่ะ
เฝ้ารอเฝ้าลุ้นอยากจะให้มันวางไข่
เพื่อที่จะได้แพร่ขยายพันธุ์กันต่อไปนะคะ ค่ะ
สันนิษฐานการมาของเต่าตัวนี้นะคะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องราวของความอุดมสมบูรณ์
ของชายหาดและน้ำทะเลในชุมพรนี่แหละค่ะ
ทำให้แม่เต่ากลับขึ้นมาวางไข่อีกครั้งหนึ่ง

ถูกประกาศผลให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณภาพน้ำทะเลที่ดีที่สุด
หนึ่งในห้าของประเทศจากการสำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วย
เห็นแบบนี้แล้วก็มีความหวังนะ
กลับไปนี่อาจจะพาแม่เต่าตัวใหม่ขึ้นมาอีกก็ได้
จริงนะคือมันก็บ่งบอกได้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนทะเลท้องทะเลในเมืองไทยบ้านเรานะคะว่า

เพราะถึงขนาดว่า สี่สิบ ปีที่ไม่ได้เห็นแบบนี้มา
นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นน่าดีใจเช่นเดียวกันนะคะ
ยังไงก็ใครไปเที่ยวช่วงนี้ก็อย่าลืมช่วยกันดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติกันด้วย